ยังคงเตือนภัยกันเรื่องของขโมยนี่แหละ
บางทีเราไปนั่งเล่นนั่งทานอาหารในร้าน
เราก็ไม่ได้ระวังอะไรมากมาย

ใช่และแบบนี้แหละคุณผู้ชม
โจรก็มาขโมยได้ง่ายคว้ากระเป๋าต่อหน้าต่อตาเราไปเลยล่ะค่ะ
ไปดูภาพวงจรปิดภายในร้านกาแฟแห่งหนึ่ง
อยู่ที่ข้างสถานีขนส่งเชียงใหม่อาเขตแห่งที่สามในตัวเมืองเชียงใหม่
จับภาพผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมลักษณะผอมสูง
เขาใส่หมวกกันน็อกเดินเข้ามาในร้านด้วย

ใช่แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็วิ่งตามไงเขาเป็นเจ้าของกระเป๋าอะค่ะ
หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นก็เดินไปที่หลังร้านนะคะ
ฉกกระเป๋าไปอย่างรวดเร็วแล้วก็หนีหายไป
เรียกว่าเกาะเหตุกันต่อหน้าต่อตาเลย
ขนาดนั่งอยู่แท้นั่งอยู่กับกระเป๋าแท้เนี่ยคุณผู้ชม นี่
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยต่อให้น้องเขาวิ่งไปขนาดไหนก็ไม่ทันนะคะ

หลังเกิดเหตุน้องนักศึกษาคนนี้นะคะ
ชื่อว่าน้องสาริกรพรมขัตติแก้วนะคะ
อายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยที่เชียงใหม่นี่แหละ
เขาบอกว่ามาอ่านหนังสือที่ร้านกาแฟนี้เป็นประจำเลย

วันเกิดเหตุเป็นช่วงเวลาดึกแล้วอะตีสามอะค่ะ
ตีสามของวันที่สี่พฤศจิกายน

แต่ว่าหลังจากแยกย้ายเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่ง่วง
ก็เลยมาอ่านหนังสือต่อที่ร้านนี้
ก็วางกระเป๋าวางทรัพย์สินไว้บนโต๊ะตามปกติ

แต่ปรากฏว่ามีขโมยมาฉกกระเป๋าไปต่อหน้าต่อตา
เหตุการณ์เป็นยังไงน้องเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คืออยากเตือนเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นร้านกาแฟ
ที่อยู่ในโครงการที่มียามเฝ้าแล้ว
รอบบริเวณมีกล้องวงจรปิดเยอะมาก
แต่ว่าก็ยังเกิดเหตุการณ์ขึ้น

คือก็น่าเห็นใจนะช่วงเวลานั้นคนก็น้อย
แล้วเธอคิดว่าคงไม่มีใครหรอกแล้วก็วางเอาไว้เนี่ย
คือไม่ได้บอกว่าประมาทแต่ด้วยความที่ว่าเคยชิน
ใช่ค่ะแล้วมันดึกดื่นแล้วอะ

แต่ว่ามันก็คืออะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
ล่าสุดน้องนำคลิปนี้แหละไปโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว

แล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นหูเป็นตา
เนื่องจากว่าตอนนี้ทางตำรวจยังไม่สามารถติดตามตัวคนร้ายได้นะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
ว่าคนร้ายเนี่ยจะกล้าลงมือก่อเหตุกันได้
เพราะฉะนั้นนะคะ พวกเรานี่แหละที่ใช้ชีวิตกันเนี่ยแหละนะคะ
ไม่ว่าจะไปร้านประจำไปที่สาธารณะที่ไหนก็ตาม
ระมัดระวังตัวด้วยแล้วก็ดูแลทรัพย์สินของตัวเองให้เรียบร้อย
อย่าให้ห่างจากตัวมากนักเนอะคือเข้าใจนะ
ผู้หญิงเวลาเรานั่งในร้านเราจะวางกระเป๋า